สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
สัปดาห์นี้ฝนเยอะจริงๆนะคะแต่ถ้าจุดไหนไม่มีฝนฟ้าจะครึ้มและลมแรงค่ะ
สำหรับวันนี้ภาคเหนือและภาคอีสานยังคงมีร่องฝนพาดผ่าน
บวกกับลมมรสุมประจำฤดูยังคงมีกำลังแรงแม้พายุตาลิมจะอ่อนกำลังลงแล้วก็ตามค่ะ
ลักษณะอากาศแบบนี้ทำให้ทุกภาคฝนตกกระจายและตกหนักในบางแห่ง
พื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่ทางน้ำไหลผ่านระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มด้วยนะคะ
ค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่เน้นฝั่งตะวันตกของประเทศค่ะ
คลื่นในทะเลอ่าวไทยและอันดามันจุดที่มีฝนอาจจะสูงได้ สามถึงสี่ เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
พื้นที่ริมทะเลระวังคลื่นสูงซัดฝั่งด้วย
ฝนต่อเนื่องแบบนี้อุณหภูมิกำลังสบายเลยค่ะไม่ร้อนจัดเฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครฝนค่อนข้างเยอะค่ะร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีลมแรงด้วย
ช่วงนี้อากาศร้อนและอากาศชื้นเหมาะแก่การเพาะพันธุ์ของยุงลาย
นอนกลางมุ้งทำลายแหล่งเพาะพันยุงป้องกันโรคไข้เลือดออกนะคะ